ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย

ขอต้อนรับสู่ปากทอล์คของ

งง อลังการมาก อันนี้นี่ นี่เอออะ สวัสดีครับ เฮีย อลังการ มาก
ครับส่วนวาไรตี้ปากท้องของคนอยาก

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดธนบุรี

บอกใครมาย่านถนนราชดำเนินนะครับ
ต้องแวะมาว่าร้านรวงมากมาย

วันนี้ครับจะพามาชี้ช่องรวยเหมือนเดิมนะฮะ
มาพบกับแม่ค้าทุเรียนที่มียอดขายเรียกว่า

หรือเรื่องจริงหรือนี่ไม่น่าเชื่อ
ปกติมันต้องเป็นหนูนะที่อยากรู้

ชิมแวะช็อปสิจะรออะไร
นี่ครับเซ็งซิมอี

นี่นะฮะร้านสาธิธรขนมไทย

ร้านนี้นะต้องบอกเลยว่ามะม่วงคือลูกใหญ่มาก

อ เฮ้ย

พันห้าค่ะ สี่พันห้า อันนี้ล่ะคะ สี่พันหนูเอา อันนี้สี่พันค่ะ
หมดเลยเดี๋ยวให้เฮียจ่ายเรา ไม่ได้ค่ะมีคนจองหมดแล้วค่ะ
เฮ้ย

นี่ตายยิ่งเจริญและนี่พี่ต่ายกับพี่ยิ่ง

สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะนี่
เห็นราคาแล้วเนี่ย
ถึงกับอึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าที่ร้านทุเรียนตายยิ่งเจริญเนี่ย
เขาคัดมาแต่ทุเรียนเกรดพรีเมียมจ
จริงทั้งก้านยาวและหมอนทอง
แถมไม่ใช้สารเร่งสุกอีกด้วยล่ะครับ
ก็เลยทำให้ราคาสูงขนาดนี้
แต่เชื่อไหมล่ะครับคุณผู้ชม
ว่าต่อให้แพงแค่ไหนเนี่ย
ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าที่รอจองคิวรอซื้อแบบที่ว่า
มีเท่าไหร่ก็ขายหมดเกลี้ยงทุกวันเลยล่ะครับ
ขายราคานี้เพราะว่ามีลูกค้ายอมจ่าย

หนูก็ไม่เคยกินทุเรียนราคานี้เลยอะ

ก็ราคานี้จริงก็ต้องอร่อยทุกเม็ดแหละ

ขายทุเรียนยังไงพี่ได้วันละแสนบาท อ่า ขายแต่เนื้อค่ะพี่ก้อง พี่ยิ่งได้วันละแสนเลยเหรอ ใช่ค่ะบางวันก็เกินค่ะพี่จ๊ะ เฮ้ยบางวันก็เกินนะ อยากขายทุเรียน มาขายไหม ความพรีเมียมเนี่ย
ความอร่อยเนี่ยผลไม้มันก็ต้องขึ้นตามฤดูกาลไหมฮะหมายความว่าของ

จะมีแต่หน้านี้เท่านั้นอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่ค่ะ คืออร่อยมีทุกวัน งั้นหน้าทุเรียนจริงๆ
เป็นช่วงไหนครับพี่ หน้าทุเรียนจริงๆทั้งปีเลยค่ะ คือทางตะวันออกเริ่มเดือนสามถึงเดือนหก ทางใต้เริ่มเดือนหกถึงเดือนสาม สาม ร้อยหกสิบห้าวันมีทุเรียนทุกวัน ค่ะ อ๋อ ทั้ง ปีเลย อะแล้วถ้าตะวันออกกับใต้
ไหนที่แบบได้รับความนิยมหรืออร่อยกว่ากัน ทุกที่อร่อยหมด
ใช่ค่ะ ใช่ อ๋อมีปะปนกันไป แต่หนูอยากรู้ว่าทุเรียนพรีเมียมเนี่ยมันพรีเมียมตั้งแต่การปลูกเลยไหมคะ ไม่ใช่ค่ะพี่ละลงมาจากต้นแล้วคัดจากที่นู่นแล้วหนึ่งคัดขึ้นรถคัดอีกสองคัดละ ลงจากรถคัดที่สาม คัดที่สี่พี่ต่ายเอาเอาออกมาจากลูกคัดที่ห้าพี่ยิ่งก่อนส่งลูกค้า อะ โอ้ โอ้โห แล้วอะคัดของดีจ
ริงๆเข้าใจมาถึงตรงนี้แต่พวกที่คัดแล้วตกรอบเอาไปทำอะไรฮะ แจก ในมาตรฐานที่เรียกว่าถ้าเป็นที่อื่นเขาก็ขายกันอยู่ แจกเลยค่ะแจกเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ เนื้อสาม เนื้อ สามจะกินไม่ได้แล้ว ใช่ ถ้าเป็นที่อื่นขายเนี่ยเขาจะ เรียกว่าเนื้อสองเนื้อสาม เขาเรียกยังไงอะพี่เป็นยังไงเนื้อ สองเนื้อสามนี่ ขออนุญาตนะครับจ้าดูดิ มันเหลืองทองผ่องไพแต่ว่าจริงๆนะผมว่าดูไม่เป็นหรอกมันต้องยังไงบ้างครับพี่คนถึงจะเรียกว่าจ๊าบแจ๋ว เราจะต้องดูไส้ ต้องเป๊ะ
ไม่หวานอุ้ยจริงเหรอนี่ต้องใช้ประสบการณ์ใช่ค่ะในการแบบถ้าเนื้อแน่นถึงจะเป็นเนื้อหนึ่งเนื้อสองเวลาเราทานบางครั้งรู้สึกเหมือนเป็นน้ำครับเปียกเปียกเป็นน้ำอ่านั่นแหละเละเละเนื้อสองอันนั้นคือเนื้อสองใช่ถ้าเนื้อหนึ่งจะแน่นแล้วเนื้อหนึ่งกับเนื้อสองนี่

เราค่อยเอามาใส่รถไม่ได้เหรอเราต้องเหมาทั้งรถเงี้ยเหรอ ไม่ได้ค่ะเขาบอกวัน
ตัดได้สองเข่งเราต้องซื้อสองเข่งตัดได้สี่สิบเข่งต้องซื้อสี่สิบ
แต่เขาบอกว่ารับมาทั้งหมดสี่ตันเนี่ย
คัดไปคัดมาเหลือแค่หนึ่งตันนะเฮีย

ยี่สิบบาท ใช่ก็จะเป็นอย่างที่น้องจ้าทาน ใช่ค่ะ ใช่ไหม

ใช่เราเราจนลูกน้องรวยถ้าชุดอย่างนั้น อ๋อ

อะแล้วก็วันไหนถ้าเราดวงดีได้ของเกรดเอเยอะ

มันก็ต้องมีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาของการค้าขาย

ก็ยังถือว่าได้กำไรงามอยู่นะครับเนี่ย

ก็คือเรื่องของการคัดนั่นเองล่ะครับ
แต่แหม มองด้วยสายตาแบบนี้เนี่ย

แล้วจะหาเกรดพรีเมียมเจอได้ยังไงล่ะครับ
คงต้องให้พี่ตายพี่ยิ่งช่วยสอนหน่อยแล้วล่ะครับ

ได้ครับได้ได้
นี่เราจะมาฟังเสียงเวลาพี่เขาเคาะว่า
อันนี้ทานได้หรือยังหรือยังทานไม่ได้

เพื่อหาลูกที่สุกพร้อมกินนั้น

เหมือนไม่มีอากาศระหว่างเนื้อกับเปลือกเนี่ย

แต่ถ้าหากเสียงโปร่งๆเหมือนมีอากาศอยู่ระหว่างเนื้อกับเปลือกแล้ว
แสดงว่าเป็นทุเรียนสุกนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งพอรู้ว่าลูกไหนสุกลูกไหนดิบ
ก็จะมาดูกันที่ความสวยของทุเรียนกันอีกทีล่ะครับ

มันสวยเพราะว่า รูปกลมได้ balance เนี่ยนะฮะ รูปทรง

อะโทษนะแล้วมีไหมประเภทว่าข้างนอกสวยเลยแล้ว เปิดมาอ้าวเนื้อไม่ได้อ้าวเหรอ เออ ประจำเลย ค่ะ ใช่ ลูกสวยโอกาส นี่อย่างนี้ไม่ สวยครับอย่างนี้ตก
มากกว่า เกินเกินครึ่งละ แล้วหนูอยากรู้ว่าสมมุติว่าเราเหมามาเนี่ยสิบ
เรียกว่ายังไงก็ยังคุ้มอยู่ดีล่ะครับ
ถึงแม้ว่าต้องคัดแล้วคัดอีกจนเผลอ
อาจจะได้ทุเรียนเกรดพรีเมียมพร้อมขายแค่หนึ่งในสี่ของทั้งคันรถ
ถ้างั้นเนี่ยเราให้น้องจ๊ะกับเฮียป้องพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับว่า
ทุเรียนเกรดพรีเมียมจะดีงามสนามบินน้ำขนาดไหน
แต่บอกก่อนเลยนะว่าขนาดเฮียป้องไม่กินทุเรียน
พอมาเจอเกรดพรีเมียมแบบนี้ทั้งทีก็ยังต้องขอลองกันหน่อยล่ะครับ
ทุเรียนพรีเมียมมันเป็นแบบนี้มันมันมันทองเหมือนทองเลยอะเฮีย

มากและที่สำคัญอะมันไม่ได้กลิ่นฉุนแบบแบบทุเรียนที่หนูกินอยู่

นั้นคือแบบว่าเปิดทั้งบ้านคือบ้านข้างๆได้กลิ่นด้วยแต่อันนี้คือแบบ อร่อยมันเนื้อแน่นมาก
เวลาอยู่บ้านเนี่ยเห็นพ่อกินก็อร่อยกันนักกันหนา น้อย

สิบครับ แหมเราก็ร้อยยี่สิบเหมือนกันแหละ
ก็สอนมาให้ความรู้มาเบื้องต้นได้แล้ว ค่ะ

คิดว่าน่าจะลองเลือกดูว่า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

ที่ช่วยสร้างรายได้จากของกินกับร้านที่มีชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์อย่างร้านหมูยาลังเลยาเลี้ยวหลังทอดของป้าตุ่มที่ตั้งอยู่ในซอยโพธิสารสี่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีแต่เอ้าที่เขาตั้งชื่อแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าต้องอย่าช้าเด็ดขาดเลยนะครับเพราะเผลอแป๊บเดียวหมด
เกลี้ยงทั้งแผงบอกเลยซึ่งทีเด็ดของร้านเนี่ยอยู่ที่เมนู
บ้านอย่างหมูพวงนี่แหละใครจะไปเชื่อว่าหมูหลักสิบจะสร้างราย
ได้หลักหมื่นต่อวันแถมยังมีคนแชร์กันกระหน่ำโลกโซเชียลแบบนี้เนี่ยเห็นทีต้องแวะคุยกันหน่อยซะแล้วล่ะครับ
วันนี้คุณแม่ หมูร้อยสิบโล

หมูพวงก็ประมาณสี่ร้อยกว่าพวง

แต่ใช้เวลาเพียงสามชั่วโมงก็หมดแล้วล่ะครับ
เรียกว่าถ้าใครอยากลองลิ้มชิมรส
ก็ต้องมาต่อคิวรออย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณแม่ไม่รับจองนะคะ
ต่อคิวเอาเอาบัตรคิวนะคะ

เพราะว่าเขามาแล้วหมูแล้วไม่พอ
เขาเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้ป้าตุ่มขายดีขนาดนี้ล่ะครับ

พวงละสามสิบใส่พริกกระเทียมก็คือสามสิบ
หมูส้มสี่สิบใส่พริกกระเทียมก็สี่สิบห้านะคะคุณลูก
ตอนนี้หมูขึ้นนะลูกหมูโลละเกือบสอง
แต่ถามว่าคุณแม่จะขึ้นราคาไหม

ของร้านหมูอย่าลังเลอย่าเหลียวหลังทอดของป้าตุ๋มบ้างล่ะครับ
คือลูกโดดและกระเทียมกรอบของเรา
คือใบตองเราห่อแบบธรรมชาติครับลูก

ป้าตุ่มบอกว่าช่วยทำให้กลิ่นของหมูนั้นมันหอม

ที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีอีกด้วย

ตุ่มบอกว่าต้องอาศัยประสบการณ์ดูที่สีของหมู
ที่ทอดว่าสุกประมาณหนึ่ง
แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปทอดด้วย

ส่วนน้ำมันก็จะทำการเปลี่ยนตลอด
สีของหมูจึงได้ออกมาสวยน่ากินนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งกว่าจะได้มาทำหมูทอดจนขายดีขนาดนี้นะครับ
ชีวิตป้าตุ่มก็ต้องผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ

คือความลำบากแม่หนีมาอยู่พัทยา
แม่ก็มาเป็นเชฟได้ประมาณสิบกว่าปี

แม่หนีกลับไปอยู่สมุทรสาครคือบ้านเกิดของแม่เอง

ก็เลยต้องกลับมาต่อสู้ที่พัทยาอีก
แม่รู้ถึงรสชาติของความจนนะลูก
ขอให้ทุกคนต่อสู้เหมือนแม่และจะได้รับชัยชนะเหมือนคุณแม่นะคะลูก
ช่วงหน้าเราก็จะมารู้กันแล้วว่า
ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกการคัดทุเรียน
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เสียงเหมือนว่ามีช่องว่างระหว่างเนื้อกับภู
เฮียนี่หนูเลือกมาแล้วพรีเมียมมากได้

ไหนสรุปใครชนะครับ
บางคนแย่งจนเลือดไหลกระชากทุเรียน
เสียงเหมือนว่ามีช่องว่างระหว่างเนื้อกับภู
เฮียเฮียนี่หนูเลือกมาแล้วหนู

มาดูกันว่าระหว่างเฮียป้องกับน้องจ๊ะเนี่ยครับ
ใครจะเลือกทุเรียนได้สวยกว่ากัน

ได้ เอาแล้ว

ของน้องจ๊ะสุกค่ะ

พี่พูดเลยค่ะดังเลยค่ะพี่ยิ่งพูดเลยค่ะ ชนะ

ผมอุตส่าห์ชมชุดพี่หลายรอบแล้วนะ

ถ้าเนื้ออย่างนี้ลูกค้าจะยังไม่ทาน

การคัดการปอกการเลือกเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะฮะ
ใช้ประสบการณ์แล้วก็ความชำนาญสูงนะครับไม่ใช่ว่า ใช่ค่ะ

อยากรู้ว่าทำไมรายได้ดีขนาดนี้เนอ

อะเดี๋ยวไปล้วงลึกความลับกันครับ
กว่าจะรวยได้ขนาดนี้เนี่ย
พี่ต่ายพี่ยิ่งอดีตก็เคยมีเงินเหลือใช้ในบัญชีแค่สามบาทเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นมาฟังกันเลยครับ
เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ

ขายหลาย ๆ อย่างแล้วมันไม่ได้กำไรค่ะพี่ปอ

มองดูแล้วแบบถ้าเราขายข้าวขายกับข้าวเราต้องล้างต้อง

พี่ตายจะต้องตื่นตั้งแต่

เขาจะแย่งกันแบบว่าเกาะเป็นลิงเลย

บางคนแยกจนเลือดไหลกระชากทุเรียนเลือดไหลค่ะ

การทุเรียนนี้เพิ่งจะรู้ว่าเขาดูเดือดขนาดนี้ โอ้โห
คือแบบแย่งกันจนเลือดไหลเลย
แล้วเห็นบอกว่าแรกเนี่ยที่ยังไม่มีประสบการณ์

ก็แบบเราเราซื้อไม่เป็นสมัยก่อนเราก็พยายามหาที่ต้นทุนถูกที่สุด ครับ
เดินหาทั้งตลาดคือร้านไหนถูกซื้อร้านนั้น
สรุปซื้อไปใช้ไม่ได้

เราเอาแค่ราคาต้นทุนเป็นที่ตั้ง ใช่ ตอนแรกคือจับจากรถนี่แหละ

โมโหไปแหลกเลย ไปต้นทางเลย ไปต้นทาง ใช่
ก็คือไปถึงนิ้วเลยเมืองจันทร์นะ เมืองจันทร์ ใช่ค่ะ พอไปถึงเราก็แบบเราไม่รู้จะซื้อใครเพราะมันเยอะมาก

เราก็นอนรอในรถจนสุดท้ายวันนั้นจะกลับแล้ว

ทั้งสองท่านมารอแบบมีความพยายามมุ่งมั่นจริง

เหมือนชีวิตกำลังจะไปได้ดีแต่ก็มาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง

จากที่เคยมีสามีช่วยกันดูแลร้านกลับต้องมาดูแลเองทุกอย่างเพียงลำพัง
พี่สายก็สนยิ่งก็ได้รับโทรศัพท์ว่าแบบ
มีผู้หญิงโทรมาแบบว่าเขาเป็นแฟนพี่ตาย

ทั้งๆที่ตอนนั้นพี่คลอดน้องออกมาแล้ว แร ใช่มีลูกแล้วค่ะตอนนั้น

จริงไม่ใช่เมื่อกี้ แม่แม่ไม่อยากจะถามแล้วแต่มันไม่กล้าไง ไม่กล้าอ่านเลย คำถามโหดมากเลยโอ้
พี่ต่ายขอโทษนะคะต้องบอกก่อนว่า

นี่คุณคุณคุณพิธีกรค่ะ คนเราก็พัก

มาครับ ตอนนั้นทำไมถึงกลับมา หมดตัง

เขาอะไรก็ได้พี่ก็พูดจริงไปนะ
หนูจะทุบทุบทุบอย่างนี้เลยอะ

ผมมีของดีผมมีของดี

โอ้โหตอนนั้นคือปัญหาครอบครัวนี้ก็บ้านแตกแสลกขาดเลย

ถึงขั้นเหลือเงินในบัญชีแค่สามบาท

มาได้เพราะลูกคนเดียวเลย

เราลองมองเขาค่ะ แล้วลูกอะเขารักพ่อเขามาก รักมาก
แบบตอนที่พ่อเขาไม่อยู่เขาก็ดมดมเสื้อพ่อเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยคิดว่าถ้าเราลองกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อจะให้มันเดินหน้าต่อไปได้
พี่ต่ายอยากจะมีอะไรบอกพี่หญิงไหมอยากจะขอบคุณผู้หญิงคนนี้ไหม
ที่แบบว่ากลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งและทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์ มองเขาเลยมองเขาเลยมองเขาเลยมองแล้ว ขอบคุณครับที่

จากวันนั้นเขากลับมาหาลูกวันเกิด พาลูกไปกินโจ๊กไม่มีเงินละ

ค่าที่นู่นนี่นั่นหลักแสนตอนกลางคืน
พี่ตายก็บอกว่ามีเงินไหมเราจะได้ไปเอาอะไรอย่างเงี้ย

ก็แบงค์โทรมาตอนคืนว่ามีสินเชื่ออยู่
ตอนนี้แบบให้โอนให้เลยแล้วเดี๋ยววันจันทร์ค่อยเซ็นสัญญา
เพราะว่าเขาต้องการปล่อยให้หมดอะไรอย่างนี้

จ่ายเงินไปหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นเหลือเงินห้าหมื่น

แล้วก็เอาทุเรียนไปขาย

หมื่นก็เริ่มซื้อเป็นเก้าหมื่นมีเงินเท่าไหร่ก็ไปซื้อหมด

เก้าหมื่นห้า อ่าลูกค้าประจำเริ่มมี

แต่พอเราเลือกมาที่นี่ยอดขายเราก็ปัง ทะลุเลย
คือตอนที่เราย้ายมาคนที่เขาเป็นลูกค้าเราเขาก็แบบ

นี้ ต้องมีอันนี้ อ๋อ
หลวงปู่ปู่โต๊ะจัมโบ้สอง

คือเราเชื่อว่าที่ร้านเราแบบว่า ไปได้ดีที่ร้านเราดังและลูกค้าเราเยอะเนี่ย
เพราะว่าหลวงปู่โต๊ะ บารมีของหลวงปู่โต๊ะ ใช่ ใช่
คือมันขายดีชนิดที่ว่าเราไม่ได้ไปฉี่เลยอะไม่ได้กินไม่ได้พัก
เงินมันเข้าแบบตลอดเวลา

วันนี้พี่ยิ่งพี่ตายก็ถือว่าเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างสุดยอด
เรียกว่าสู้กันมาจนวันนี้วันนี้เพราะฉะนั้น
อยากให้คำแนะนำกับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงหน่อย
ต้องซื่อสัตว์ต่อลูกค้าค่ะ ครับผม
เราไม่ต้องไปถามหาเหตุผลว่าไม่ดีเพราะอะไร
ไม่ดีคือไม่ดีไม่ดีคือร้อยเปอร์เซ็นต์เราคืนเขา

เพราะตอนที่เขาจ่ายเราเขาจ่ายเราง่าย

ทุเรียนให้มีคุณภาพ คุณภาพต้องได้ครับ ครับ

ก็ฝากร้านไต่ยิ่งเจริญค่ะ
ทุเรียนพรีเมียมทุกสายพันธุ์คัดแบบเป็นพิเศษ
ไม่ว่าจะลูกค้าต้องการเนื้อแบบไหน
ขนาดภูเท่าไหร่ก็แจ้งทางร้านได้เลย
แม่ค้าก็จะจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าทุกท่าน
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตายขอบคุณพี่ยิ่งมากนะคะ
ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เราสองคนที่ได้รับพลังบวก
ใครที่อยู่ทางบ้านก็ได้รับพลังบวกและแง่คิดดีๆเหมือนเรา
อะไรที่แบบว่าผิดพลาดไปบ้างก็รู้จักให้อภัยกัน
มันถึงจะ พา ครอบครัวก้าวผ่านไปได้อยู่ กันได้
คนเป็นคู่ฮะไม่รู้กันแล้วไม่แคร์ร้องอ่าโอเค
ได้เห็นเส้นทางชีวิตที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากน้ำ
จนประสบความสำเร็จของร้านทุเรียนตายยิ่งเจอ
กันไปแล้วเรามาอีกหนึ่งเส้นทางที่เรียกว่า แซ่บแซ่บกับร้านตำแซ่บน้ำแตกแต่พอมาถึงหน้าร้านมองไปมองมา
ทำไม มีพลังงานแปลกคงต้องให้สินแสชัยช่วยอธิบายให้ทีล่ะครับ
ร้านนี้ด้านหน้าเป็นตะวันตกด้านหลังเป็นตะวันออก
มันออกระหว่างมังกรตัวผู้และมังกรตัวเมีย
เพราะฉะนั้นมังกรตัวนี้เนี่ยนะครับมันสลับคั่วกัน
เขาเรียกว่าคงบ้วงภาษาไทยแปลว่าศูนย์สิ้นว่างเปล่า
ถ้าหากว่าผู้บริหารเป็นสุริยันจันทราหมายถึงนะกึ่งหญิงกึ่งชายนะครับ
หรือเรียกว่าตรงฟังผู้ป้ายก็ได้ จะบริหารแล้วรอด
แต่ถ้าไม่ใช่ผู้บริหารที่เป็นกึ่งหญิงกึ่งชายหรือสุริยันจันทรา
อันนี้บริหารค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ
โอ้โห มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เพราะทำเลของร้านด้านไปตกอยู่ในทิศที่เป็นมังกรทั้งตัวผู้และตัวเมีย
การบริหารร้านจึงควรให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นเพศทางเลือก
เราลองตามสินแสเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่สินแสบอกหรือเปล่า
สวัสดีคร บสวัสดีค่ะ สวัสัดี
เจ้าของร้านชื่อคุณปาล์มใช่ไหม ครับ ใช่ ค่ะ
ชื่อว่าตำแซ่บน้ำแตก
แต่เราก็ตั้งให้ทุกคนเอ๊ะจะได้หยุดเข้ามาทาน

ไม่ใช่ค่ะหลายคนเข้าใจผิดค่ะ

แต่นี่เลยค่ะผู้บริหารน้องชายค่ะ

อันนี้เป็นผู้จัดการผู้บริหารอยู่ร้านตลอด
ค่ะ ที่ผ่านมามีปัญหาอะไรฮะ

เขาเรียกลูกน้องคนบุคคลภายใน
ใช่ค่ะ จะเหมือนไหลไปออกมา อ๋อ
ออกมาไหลไปหมุนเวียนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อ่าอ่า

อยู่ดีๆก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย

เราจะต้องผลักองศาให้ร้านเนี่ย
ให้มันเข้าองศามังกรของมันที่แท้จริง

นั่นก็คือควรจะผักให้ร้าน
ได้รับพลังจากมังกรตัวเมีย

ให้กลายเป็นมังกรตัวเมียได้นั้น
จะต้องทำยังไงล่ะครับสินแสชัย
ปวดหัว เราจะต้อง

ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ก็จะทำให้ขายดีขึ้นมากกว่าเก่า

รู้วิธีการปรับเปลี่ยนห่วงจุ้ย
เพื่อรับพลังของมังกรตัวเมียกันไปแล้ว
ก็พอดิบพอดีกับช่วงที่คุณปลัง
กำลังจะปรับปรุงร้านอยู่พอดี

ที่ควรจะแก้ไขอีกบ้างล่ะครับ
จุดที่จะต้องชี้แล้วก็ต้องแก้ไขก็คือ

ตั้งแต่เคาน์เตอร์เก็บตังค์มาถึง
จุดนี้ไหลออกไปทาง

ตังนะครับต้องไปอยู่ฝั่งทิศเหนือ work เลยครับ

รับรองรู้เรื่องเฮ่งปั้งรวย

ถ้าใครที่คิดว่าไปอยู่ที่อื่นแล้ว

เศรษฐีป้ายแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม

แต่จริงแล้วเขาคือร้านอาหารของคนรุ่นใหม่
ที่ยอมลาออกจากงานประจำ

ซึ่งร้านที่น้องใบตองพากันมาในวันนี้ก็คือ
ตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง

แต่หากเราดูที่การตกแต่งร้านเนี่ย

ซึ่งเส้นทางการสร้างธุรกิจของคนรุ่นใหม่
ที่อยากจะมีกิจการเป็นอย่างไร
ตามน้องใบตองไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ

งั้นแปลว่าพี่ซายต้องแบบแนะนำตัวเอง
แนะนำร้านเป็นภาษาจีนได้
里睡一下啦。 เสียเสีย ร้านเปิดมานานแค่ไหนเนี่ย สาม

ใช่ค่ะตอนแรกเราเปิดร้านเป็นก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าด้วยคนรอบข้าง

เขาไม่ทานเนื้อเยอะ

ชิงเต่าคืออยู่ทางภาคเหนือของจีนค่ะ

แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอะคะ?
จะมีตั้งแต่เด็กวัยรุ่นที่มาทาน
แล้วก็ชอบแล้วก็จะนึกถึงที่บ้าน
จนถึงคุณพ่อคุณแม่บางคน พาอากงอาม่ามาทานข้าว ค่ะ โอ้
พี่ชายอยากรู้แล้วว่าแต่ละเมนูจะหน้าตาแบบไหน

เดี๋ยวขอให้พี่ซายเสิร์ฟมาให้ใบตองเลย

เริ่มต้นจากการที่อยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เพราะฉะนั้นเมนูจานหลักที่สร้างชื่อให้กับร้านก็จะเป็น

และก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวทองโภชนาเส้นใส
ซึ่งเส้นที่ใช้นั้นเรียกว่าเป็นเส้นฟนเถียว
และต้องสั่งมาจากเมืองชิงเต่าประเทศจีนกันเลยทีเดียว
โดยที่ลักษณะของเส้นจะคล้ายกับเส้นบุก
แต่มีความเหนียวนุ่มกว่า
อธิบายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อ
เราลองไปฟังกลุ่มลูกค้ากันดีกว่าครับ

อาหารดีค่ะถูกใจทั้งคนมีอายุ
เด็กๆก็ทำได้นะคะ อร่อยจริงๆ ไม่โม้
ตัวเนื้อเปื่อยนี่ก็จะแบบชิ้นใหญ่มากค่ะ
ถ้าเกิดมาทำงานเนี่ยจะมากินร้านนี้บ่อยอยู่

มีลูกค้ามาการันตีกันถึงขนาดนี้เนี่ย
ก็มั่นใจได้เลยว่ารสชาติเขาเด็ดจริง
ว่าแต่นอกจากเมนูเนื้อแล้วเนี่ยครับ
จะมีเมนูไหนที่น่าสนใจอีก
เรากลับไปหาน้องใบตองและพี่สายกันเลยครับ

ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเดียวนะ
สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อหรือคนที่อยากจะทานอาหารจีน

เพราะว่าเอาจริงใบตองไม่ค่อยรู้เรื่องอาหารจีนเท่าไหร่เลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเกี้ยวนะคะ

จะเป็นไส้หมูกับกุ้ยช่ายนะคะ
แล้วก็จะมีเป็นผัดถั่วแขกหมูสับ นะคะ อ๋อ

ผู้ช่อหน้าหมูกุ้งคือเต้าหู้ที่เราทำเองนะคะ

ตัวเต้าหู้อะไม่หนาไม่แข็งไม่กระด้าง
และที่สำคัญคือแห้งแบบไม่อมน้ำมันอะ

น่าจะเป็นน้ำลาดใช่ไหมคะน้ำลาดด้วย
ตัวเกี้ยวก็คือเกี้ยวแป้งเขาแบบกำลังดี

เป็นเมนูอาหารจีนที่แบบรสชาติไม่จืดไม่เลี่ยน
ยังไม่จบหนูไปต่อแล้วนะ อืม ฮัลโหล เดี๋ยวค่อยคุยมีแล้วเดี๋ยวค่อย ดูดูเขาก่อนดูเขาก่อน พี่แอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวคอแห้ง
ไหมคะเอาเอาน้ำเต้าหู้สักขวดไหม ใช่ค่ะ พี่แลดูเป็นสาวสุขภาพ คือว่าเขาจะมีกลิ่นของเต้าหู้แล้วก็เหมือนจะเข้มข้นกว่าที่ที่เคย
กินที่อื่นมา เราทำเต้าหู้เองน้ำเต้าหู้จะเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของ

นี้ก่อนที่จะมาเปิดร้านอาหารพี่ซายกับหุ้นส่วนทำอะไร

เป็นเลขานุการของกรรมการผู้จัดการ
เป็นบริษัทลูกของรัฐบาลจีนค่ะ

อยากมาทำธุรกิจร้านอาหาร

เรารู้สึกว่าเราจะทำงานบริษัทได้ กี่ปี ค่ะ
ซึ่งจุดที่พี่ซายคำนึงถึงนั่นก็คือ
เรื่องของอนาคตที่อยากจะสร้างรากฐานไว้ให้กับตัวเองในวันข้างหน้า
ได้ตัดสินใจลาออกมาสร้างกิจการเป็นของตัวเอง
โดยอาศัยสิ่งที่ตนเองคุ้นเคยนั่นก็คือ
เต้าหู้จากโรงงานของคุณแม่
และสูตรอาหารของคุณน้าจากเมืองจีน
มาทำร้านอาหารนั่นเองล่ะครับ
ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่คือมาจากตัววัตถุดิบตัวเต้าหู้
ที่บ้านเราเป็นโรงงานเล็กๆทำเต้าหู้อยู่แล้ว
อาอีที่อยู่ที่จีน ทำอาหารเก่งกว่าคุณแม่ก็พา ค่ะ
กันไปกับหุ้นส่วนนั่นแหละค่ะไปที่ชิงเต่าเลยค่ะ
ไปเรียนรู้สูตรอาหารที่นั่นด้วย
คือผู้จัดการก็ต้องรู้สูตรเรียนอยู่นานไหมคะ
ประมาณสิบวันค่ะ ใช่ เออ สิบวัน สิบวันจำได้หมดเลย
เราใช้เทคโนโลยีในการถ่ายคลิปกลับมาด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวใบตองจะขออนุญาตพี่ซาย
แอบแบบสอนสูตรการทำอาหารจีนเล็กน้อย

ซึ่งเมนูที่พี่สายจะเอามาเผยให้เห็นกันจะนั่นก็คือ
เกี้ยวราดซอสพริกเสฉวนและโลเพกยัน
หรือว่าลูกชิ้นหัวชัยเท้าแบบจีนนั่นเองล่ะครับ
โดยที่ตัวไส้ของเกี้ยวนั้นทำมาจากหมูสับผสมกับกุ้ยช่าย
ส่วนโลเพ็กยันนั้นก็ทำมาจากหัวชัยเท้า
ผสมกับของทะเลอบแห้งทั้งปลาหมึกและกุ้ง
คลุกเคล้ากับหมูสับนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งเมื่อเตรียมวัตถุดิบทั้งสองเมนูพร้อมแล้ว
ก็ถึงเวลาที่น้องใบตองและพี่แอนจะได้ลงมือทำกันแล้วล่ะครับ

รักนะกินดีๆนะสามีรักสามีหลงเคี้ยว

ฉีดตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะพี่แอน อุ้ยไม่น่าประจานกันแบบนี้เลย
เกี้ยวผ่านไปไปทางนู้นบ้างค่ะ

ไม่ให้มัน แน่นนะคะ ไม่ให้มันแน่นมาก ให้มัน พี่ ไม่

เพราะพี่แอนกลมแล้ว
กลมนะคะแต่ว่า คือช่วง โควิดร้านเราต้องมีกำไร เล็กนิดนึง
บ้างเพราะว่ามาปั้นลูก ใหญ่ๆไม่ไหว นะคะ ก็เลย ทำเล็ก ไป
เราขอเป็นลูกขนาดเล็กลงนิดนึง
อ่า เรียบร้อย พี่เล็กสุดเลย อะ

โอ้โหเกือบใช้ได้เลยนะครับพี่แอน
ซึ่งนอกจากสองเมนูที่พี่ซายเอามาสอนเราในวันนี้
ทุกทุกเมนูของทางร้านเนี่ยครับ
พี่สายก็ต้องควบคุมคุณภาพให้ออกมาดีที่สุด
จากนี้ก็ต้องคอยตั้งรับกับปัญหาต่าง
ที่พร้อมจะเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวอีกด้วยล่ะครับ

เฮ้ยจริงเหรอ จริงแต่เพื่อนพี่น้องทั้งนั้นเลย

แต่ว่าพอหลังจากประมาณสักเดือนหนึ่งจริงอะ
เริ่มสู่ความเป็น จริง เป็นจริงละ

แบบเงียบเงียบมาก
แต่ก็คือยังโชคดีที่ยังมีลูกค้าเข้ามาบ้าง
อยู่ก็มีรายการมาขอถ่ายทำตอนที่เปิดได้เดือนกว่า
ต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของโชคด้วยเข้ามาช่วย

เดือนผ่านไปปุ๊บโควิดก็มาเลยจ้ะ

สามารถที่จะทำงาน สิบห้า วัน

มันดีกว่าก็ไม่เป็นไร

ทรายได้ประสบการณ์อะไรยังไงมาบ้าง

ทำตรงนี้แล้วคือทำให้เรารู้เลยว่า

นำไปปรับปรุงนำไปพัฒนาใช่

แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเปิดตรงนี้ความโชคดีคือเราได้ลูกค้าดีๆเยอะๆมากๆจริง
ริงค่ะ อย่างนี้คุ้มไหมคะที่ลาออกจากงานประจำมาเปิดแบบนี้ คุ้มไหม

หัวใจเราอะพองโต หัวใจเราฟู แล้วเรารู้สึกเรา happy
ทุกครั้งที่เราแบบเราทำงานแล้วคือลูกค้า happy
สิ่งที่เราดีใจที่สุดคือลูกค้ามีรอยยิ้มกลับไป
ลูกค้าที่มาบอกเราว่ากินแล้วอร่อยมากเลยยังจะกลับมากินอีก
แล้วเขาก็กลับมาจริงๆเราเปิดร้านอาหารมาสามปีกว่า
กฎเหล็กของที่นี่สามอย่างที่ทรายไม่เคยทิ้งแล้วก็บอกกับลูกน้องเสมอ หนึ่ง ค่ะ
คือรสชาติอาหารสองคือความสะอาดสามคือบริการ
สามสิ่งนี้ถ้าคุณไม่ทิ้งแล้วคุณมีครบในร้านอาหาร

และนี่ก็คือบทสรุปการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่
บนเส้นทางที่ต้องแลกด้วยความยากลำบากของร้านวัวทองโภชนา
ซึ่งผลตอบแทนอาจจะไม่ใช่เพียงแค่การสร้างรายได้
แต่ยังเป็นความสุขที่ได้รับจากการทำกิจการด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
เรียกว่าคิดไม่ผิดที่ยอมแลกกับความมั่นคงของเงินเดือนจริงเลยล่ะครับ
ร้านบัวทองโภชนาของเรานะคะ

แล้วก็ถ้าเป็นศุกร์เสาร์เราจะปิดสี่ทุ่ม

ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ร้านเราทำเต้าหู้เองดังนั้นถั่วเอ่อน้ำเต้าหู้จะเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์

ถ้าเป็นคนหวานหวานนิดนึงแบบพี่แอนก็เติมนิดนึงก็ได้
ต้องเติมสิคะเพราะว่าพี่หวานอยู่แล้ว
อันนี้มันเกี้ยวแบบแอนคิดเองค่ะ
แต่ว่าไส้ข้างในเป็นของร้านบัวแดงนะคะ
แต่ว่า แต่ว่า เอาว่า ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนสีให้เขา